นี้เราก็รู้กันดีว่าถ้าเปิดไปดูในโลกโซเชียล

ไม่ว่าจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายเยอะมากนะคะ
และล่าสุดก็มีการขายป้ายแดงปลอม

กับกลุ่มมิจฉาชีพที่ขายป้ายแดงปลอมบนสื่อโซเชียลแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องฝากเตือนไปยังประชาชนด้วยว่าอย่าหลงเชื่อ
เพราะถ้าหากใช้ป้ายแดงปลอมจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง ห้า ปี
หรือว่าปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ทะเบียนป้ายแดงปลอมที่มีการประกาศขายอยู่บนหน้าสื่อออนไลน์

กรมการขนส่งทางบกเตรียมแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
หลังประสานบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถที่ครอบครองแผ่นป้ายหมายเลข
หมวดที่นำมาขายผ่านโซเชียล
พบว่าซ้ำกับหมวดที่ยังใช้หมุนเวียนกับผู้ซื้อรถรอการจดทะเบียนอยู่
ทะเบียนรถป้ายแดงนั้นจะมีเครื่องหมายพิเศษที่กรมการขนส่งทางบกออก
สำหรับใช้ติดรถเพื่อนำไปส่งให้ลูกค้านำรถไปซ่อมแซม
หรือใช้ติดตัวรถที่จำหน่ายและอยู่ระหว่างจดทะเบียน
ถ้าหากผู้ที่นำไปใช้แบบอื่นเนี่ยจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอาญา
เข้าข่ายความผิดฐานใช้เอกสารทางราชการปลอม
จำคุกตั้งแต่ หก เดือนจนถึง ห้า ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

โดยป้ายแดงที่ออกให้โดยกรมการขนส่งทางบกที่ถูกกฎหมาย
สังเกตได้ดูที่ตัวแผ่นป้ายแดงนะคะ
ต้องมีตัวย่อนูนขอสอที่มุมด้านล่างขวาค่ะ
แล้วก็จะมีลายน้ำตราเครื่องหมายราชการกรมการขนส่งทางบก

ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่กำหนดเอาไว้แล้ว
นายนันทพงษ์เชิดชูรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ปัจจุบันยังมีการนำรถใหม่ป้ายแดงมาใช้งานบนถนนเป็นระยะเวลานาน
โดยไม่นำรถไปจดทะเบียนและเสียภาษีประจำปีให้ถูกต้อง
ก็อาจจะมีเข้าข่ายเจตนาหลบเลี่ยงภาษีรถประจำปี
มีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์
ฐานใช้รถยนต์โดยไม่จดทะเบียน
มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สำหรับยอดรถใหม่ที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์
และกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกตั้งแต่เดือนมกราคม
ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สูงกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคัน
โดยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน

รองลงมาก็จะเป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล
แล้วก็รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนค่ะ